เทศกิจไปเรียกไถเงินนักท่องเที่ยว

คนที่ไป ดึงกระชากลากถูเทศกิจ

ไปฉกเงินจากเขา สามสี่พัน บาทดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่ไง คุณ มาเอา ตังค์เขาไปได้ยังไง อ๋อ รุนแรง นะเนี่ย
คุณชื่ออะไร แล้วพยายามจะดูชื่อว่าชื่ออะไร
ใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายในคลิปเนี่ยดึงป้ายชื่อออกมาสำเร็จด้วยนะคะ

คลิปนี้ค่ะถูกโพสต์โดยนายโสรสสารยวุฒินะคะซึ่งเล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นวันจันทร์เวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นค่ะ
เขาเนี่ยขายของอยู่แถวบริเวณคลองหลอดสนามหลวง
เห็นเทศกิจคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มามาด้วยกันสองคนนะคะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมาถามทางเทศกิจ
แต่เอ๊ะดูไปดูมาไม่ใช่
ฝรั่งเนี่ยหยิบกระเป๋าเงินออกมา เทศกิจหยิบเงินออกไปจากกระเป๋าตังค์ของฝรั่งประมาณ สามถึงสี่พัน

คือหยิบกระเป๋าตังค์ให้หยิบเงินแบบอุ๊ยกี่ใบดีนะอะไรประมาณนี้นะคะ
ลักษณะเหมือนการขู่กรรโชกทรัพย์ ก็เลยเรียกพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเนี่ยเข้าไปช่วยกันดู
จากนั้นก็ถามเหมือนในคลิปนี่แหละค่ะ เอาเงินไปทำอะไร ชื่ออะไรเนี่ย พยายามหาป้ายชื่อ
ซึ่งสุดท้ายเทศกิจคนนี้ก็นำเงินคืนให้ชาวต่างชาติแล้วก็หนีไป
ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตกใจเล็กน้อย แต่ก็ขอบคุณตนนะคะที่มาช่วยเหลือแบบนี้

ล่าสุดนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตปทุมวันรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตปทุมวัน
นายวิชพงศ์สุวรรณมัยค่ะเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เบื้องต้นยังไม่ได้พูดคุยกับนายไพโรธทินโนเจ้าหน้าที่เทศกิจคนนี้นะคะ
เนื่องจากเมื่อวานนี้เจ้าตัวไม่ได้เข้ามาปฏิบัติงาน แต่คาดว่าจะทราบผลสอบสวนภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ต้องดูกันต่อไปว่าเอ๊ะสรุปยังไง ทำแบบนี้ อืม
แน่นะเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นแค่ตอนจังหวะที่พูดคุยกันแล้วก็หยิบเงินใช่ไห
อาจจะมีเรื่องราวมากกว่านั้นเดี๋ยวรอดู
ที่มาที่ไปก่อนเกิดเหตุนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง